ส่วนคดีที่วัยรุ่นรุมทำร้ายชายขาพิการจนเสียชีวิต
ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับ
ถึงพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมที่ทำกับผู้พิการ
รวมไปถึงความโปร่งใสในการดำเนินคดี

ตอนนี้ตำรวจเตรียมที่จะดำเนินคดี

ที่เป็นคนยุโยงให้กลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายชายพิการจนเสียชีวิต
ขณะที่ญาติผู้เสียชีวิตก็ได้ร้องขอให้ตำรวจ

และเจตนาฆ่ากับผู้ต้องหา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

ผู้ต้องหาร่วมกันใช้อาวุธมีดรุมทำร้ายร่างกาย

ชายขาพิการอาชีพส่งขนมปังจนเสียชีวิต
เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
ถูกพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
คุมตัวมาขออำนาจศาลอาญารัชดาพิเศษ
ฝากขังชั่วคราวผลัดแรกจำนวน สิบสอง วัน

พนักงานสอบสวนได้ยื่นขอคัดค้านการ

เนื่องจากอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เหตุอุกชะกันในครั้งนี้ได้ถูกบันทึกภาพ
และแชร์ผ่านสังคมออนไลน์โดยพลเมืองดี
เผยให้เห็นเป็นภาพกลุ่มชายชะกันหกคน

ก่อนจะใช้อาวุธมีดฟันจนเสียชีวิต
ขณะที่อีกคลิปหนึ่งเผยให้เห็นช่วงที่
ตำรวจนครบาลโชคชัยเจ้าของพื้นที่เดินทางมาถึง
แต่เหตุการณ์ก็ยังคงชุลมุนวุ่นวาย
พฤษภาคมหลังเกิดเหตุเพียงหนึ่งวัน
ตำรวจนครบาลโชคชัยก็สามารถติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมด
จากการสอบสวนกลุ่มผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ไปดื่มสุราสังสรรค์ที่ย่านลาดพร้าว
โดยระหว่างทางขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็พบเห็นนายสมเกียจยืนอยู่จึงได้ตะโกนแซวเรื่องขาพิการ
แต่กลับถูกนายสมเกียจด่าทอกลับมา
จึงทำให้เกิดโมโหและบันดาลโทษะ
ก่อนเข้าไปหาเรื่องและเกิดเหตุรุมทำร้าย
จนนายสมเกียจเสียชีวิต
แม้ว่าคดีดังกล่าวนี้จะสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมด
แต่สี่ในหกของผู้ต้องหาที่อ้างตัวว่าเป็นลูกของข้าราชการตำรวจ
ก็ได้สร้างความกังวลใจให้กับญาติของผู้เสียชีวิต
หวั่นเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านคดี
ขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่มีการละเว้น

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยระบุว่า
พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำญาติผู้เสียชีวิตแล้ว
โดยญาติต้องการให้ดำเนินคดีกับแฟนสาวของผู้ก่อเหตุ

เนื่องจากเป็นผู้ร่วมกระทำความผิด
และคอยตะโกนยุโยงให้ผู้ก่อเหตุลงมือ
ซึ่งในเบื้องต้นได้รับเรื่องดังกล่าวไว้พิจารณา
นอกจากนี้ญาติผู้เสียชีวิตยังได้ร้องขอให้ตำรวจ
แจ้งข้อหาพยายามฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน

ซึ่งยังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมหลักฐาน
ที่ต้องนำไปแยกแยะพฤติการให้ชัดเจน
ก่อนเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไป